อุบัติเหตุก่อนครับคุณผู้ชม ฮะตีสามที่ผ่านมามีเหตุการณ์เศร้าสลดครับคุณผู้ชมคุณน้ำแข็งครับเพราะว่าลูกชายของตลกชื่อดังอย่างคุณเอ๋เชิญยิ้ม ค่ะ
ลูกชายเขาชื่อน้องอาร์ม ขี่บิ๊กไบค์ไปชน รถเนี่ยฮะบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ไฟคลอกเสียชีวิตครับ อา โอ๊ยโอ้โฮ
ตำรวจสภชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบเหตุนี้เลยครับ
หลังอุบัติเหตุบิ๊กไบค์ไปชนท้ายบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ จนไฟไหม้เหตุเกิดบนสะพานต่างระดับ
สาลีโขถนนชัยพฤกษ์ขาเข้าตำบลบางพลับที่อำเภอปากเกร็ดครับ
จากนั้นมีการประสานแพทย์เวรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจสอบ
นี่คือสภาพบิ๊กไบค์นะครับ ไฟไหม้ทั้งคันข้างๆรถเนี่ยเจอร่างของนายพีรพลจันตรง
อายุ ยี่สิบหก ปีหรือว่าอาร์มซึ่งเป็นลูกชายของตลกชื่อดังคุณเอ๋เชิญยิ้ม
แล้วคุณอาร์มเนี่ยก็เป็นเจ้าของเพจล่าท้าผีหลายเพจด้วยครับสภาพร่างของเขาโดนไฟคลอกจนเสียชีวิต
ส่วนคู่กรณีเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมมีคนเห็นเหตุการณ์ด้วย
ชื่อว่านายนพรัตน์อายุยี่สิบห้าปีเขาเล่าแบบนี้ ตอนที่เขาขับรถกระบะมาตามเส้นทางเนี่ย
เขาเห็นบิ๊กไบค์สองคันนะขับแข่งกันไปแข่งกันมาแซงไปแซงรถเขาไปด้วยความเร็ว ค่ะ
จนกระทั่งเขาเห็นหนึ่งในบิ๊กไบท์สองคันนั้นน่ะ
พุ่งไปชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรงเลยครับไฟลุกไหม้ต่อหน้าต่อตาเขา
แล้วหลังเกิดเหตุเขาก็ขับรถพยายามจะตามรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อไป

เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำคนขับรถบรรทุกพ่วง
พยานที่เห็นเหตุการณ์ไว้ก็คือคุณนพรัตน์
ส่วนผู้เสียชีวิตมีการมอบร่างให้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต

ขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กมีการแชร์ภาพไลฟ์รายการผีนะครับ
ที่คุณอามหรือว่านายพีรพลผู้ตายเนี่ย

นี่ครับคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับ
คุณอามเนี่ยได้พูดกับเพื่อนถึงลางร้าย
เขาพูดว่าพ่อเอ๋ก็คือคุณเอ๋เชิญยิ้มเนี่ย

บอกว่าให้ลูกอามเนี่ยขับช้า
เพราะพ่อเอ๋ฝันเห็นว่า

ขอขอพ่อกูบอกว่าขอได้ไหม
ขับให้ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้

ฟังอยู่แล้วแต่แต่ว่าพอจะบอกว่ามันมันมันทำให้ผมยิ่งจิตตกเข้าใจปะ
แสดงความเสียใจกับคุณพ่อเอ๋แล้วก็ ครอบครัวของคุณอาร์มด้วยนะครับ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยบรรดาตลกในวงการก็แสดงความเสียใจตามไปด้วยนะฮะ